กันต่อเนื่องนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการทำผิดกฎจราจรแล้ว ได้ ใบสั่งมา อืม ครับ
ล่าสุดนะคะมีโครงการล้างใบสั่งหนึ่งร้อยราคาเดียวขึ้นมาแล้ว
ดำเนินการโครงการนี้เพื่อเป็นการคืนความสุข
มอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนด้วยค่ะ
พลตำรวจโทสานิตมหาธาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
ได้สั่งการให้กองบังคับการตำรวจนครบานหนึ่งถึง
และกองบังคับการตำรวจจราจรรวมถึงแปดสิบแปดสอนอทั่วพื้นที่กรุงเทพ
ดำเนินการตามโครงการล้างใบสั่งหนึ่งร้อยราคาเดียว
เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้ประชาชนนะคะ
โครงการนี้ก็ยังจะเป็นการป้องกันไม่ให้ประชาชนไปก่อความผิดซ้ำซ้อน
ในกรณีที่ไม่มีใบอนุญาตขับขี่แล้วก็แจ้งความเท็จด้วยค่ะ
โดยประชาชนที่ทำผิดกฎจราจรแล้วก็ถูกยึดใบขับขี่
ติดต่อได้ที่สอนอพื้นที่ที่ถูกจับได้นะคะ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม จนถึง สิบห้า มกราคม สองพัน

แต่ถ้าหากไม่ติดต่อในระยะเวลานี้
ก็ต้องจ่ายค่าปรับตามอัตราที่กระทำความผิดนะคะ

โครงการนี้ก็จะขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของเจ้าหน้าที่
เปรียบเทียบปรับตามความเหมาะสมค่ะ
เรื่องนี้เราต้องพูดคุยถึงวัตถุประสงค์ที่แท้จริงนะฮะ
จากรักษาราชการแทนผู้ประชาการตำรวจนครบาลนะครับ
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรอยู่ในสายกับเราแล้ว
สวัสดีครับท่านรักษาการฮะ
ครับสวัสดีทั้งสามท่านครับ ค่ะ

แล้วก็มีคนเขามองอีกแบบนึงคือว่า
การที่ล้างใบสั่งแบบนี้ทำให้คนก็ไม่เห็นคุณค่าของใบสั่งแบบนี้

ทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย

ชั่งน้ำหนักดูว่า อันไหนควรอันไหนที่จะ ยกเลิก

มีไว้เพื่อป้องกันเหตุคุ้มครองป้องกันนะครับ

ผมก็ต้องต้องเข้าใจว่า

ก็ต้องดูว่าเราควรที่จะมีมาตรการอย่างไร
ที่จะทำให้มันเกิดความเรียบร้อยแล้วกัน
ทีนี้เราก็มามองว่าอย่างนี้นะฮะ
กฎหมายเรื่องเกี่ยวกับพรบ.
ซึ่งเป็นความผิดที่สามารถว่ากล่าวตักเตือนได้

มันมีการออกใบสั่งเยอะแยะ
แล้วพี่น้องบางท่านบางคนก็ไม่ค่อยได้ไปเสียค่าปรับ

บางทีพี่น้องบางคนอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการฮะ
ขี้เกียจไปโรงพักขี้เกียจเสียค่าปรับ
แล้วก็เพื่อจะไปทำใบขับขี่ใหม่
อันนี้ก็กลายเป็นโทษทางอาญาเลย

มันก็จะเกิดทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ย
ต้องถูกดำเนินคดีอาญาโดยรู้เท่าไม่ถึงการ

พี่น้องประชาชนเนี่ยเทศกาลหยุดยาวเนี่ย
ท่านก็ประสงค์จะไปยังภูมิลำเนาไปเยี่ยมญาติพี่น้องบุคคลที่เคารพนับถือ

ตำรวจเองเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีมาตรการในการดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวก
อย่างน้อยที่สุดต้องมีการตั้งจุดตรวจ

ตรวจแอลกอฮอล์ตรวจความเรียบร้อย
ตรวจสิ่งที่ไม่ถูกชอบด้วยกฎหมายสิ่งผิดกฎหมายทั้งหลายเนี่ย

เมาแล้วขับเนี่ยบางทีเราก็ต้องดูแล

อย่างนั้นเลย เราก็อาศัยช่วงนี้
เพื่อจะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเกิดความสบายใจไปทั้งทีแล้วเนี่ย
ก็มีหลักฐานมีใบขับขี่มีความถูกต้องยืนยัน
เราก็มาในลองดูที่ทดลองดูที่สอนอลำผักชี
อ่าครับ นะฮะปรากฏว่าได้ผล กระแสค่อนข้างจะดีนะฮะ ครับ

ตอนนี้เราก็คำนึงถึงจุดที่ว่าอย่างที่ท่านพูดถึง
สภาพบังคับทางกฎหมายหรือ enforcement เนี่ยนะเราต้องมีอยู่ไหม
เมื่อท่านมาแล้วเนี่ยนะจากที่สำรวจดูในพื้นที่เฉพาะเอาบกนสามแล้วกัน
ท่านไม่มาถ้าไม่มาเสียค่าปรับเนี่ย ยอดมันต้อง ครับ

พอเรามีโครงการนี้ขึ้นไปเนี่ยก็มีมาตอนนี้ก็เท่าที่ผมตรวจสอบนะสามสี่ร้อยเหมือนกัน อ๋อเยอะขึ้นเย

ดงว่าคนกล้าเข้ามาเอาใบขับขี่กลับคืนไปแล้วครับ เราก็
เราก็ถือโอกาสนี้อีกเลยครับท่านนะ ครับ
ทำแบบสอบถามแล้วก็แล้วก็มีข้อสัญญากันว่า
อย่างเช่น ท่านคิดว่าโครงการนี้ดีหรือไม่

ร้อยละร้อยเลยอยากให้จัดโครงการนี้ ค่ะ นะฮะ
ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะคะ อืม
คัญนี้ที่ผมเรียนนิดเดียวก็คือ
เพื่อจะให้คนที่มองในอีกด้านหนึ่งเราบอกว่าอย่างนี้
ราจรและจะใช้รถถนนด้วยความระมัดระวัง

ก็คือให้ท่านได้สำนึกตระหนัก
ว่าเอออันนี้ไม่ใช่ว่ามาให้กันแบบง่ายได้

มีสำนึกเกิดขึ้น

เราเราก็คิดว่ามันน่าจะดีดี กว่า ที่ ที่เราจะปล่อยให้ ครับโอ้โหได้ค่ะ ค่ะ

เอาละครับได้ทราบถึงวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนแล้ว
ขอบคุณนะรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนค
ขอให้พี่น้องไปเที่ยวไปสนุกสนานไปเดินทางด้วยปลอดภัยตลอดผมจะรับดูแลทั้งขาไปขากลับแหละครับ

ตำรวจด้วยเช่นกันฮะครับ ครับ สามท่านด้วยนะครับ

ตำรวจทำหน้าที่เต็มที่ในช่วงปีใหม่นะครับ
ก็ย้ำกันนะฮะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคม
เรื่องของมาตรการในการล้างใบสั่งแบบนี้นะครับ